เนี่ยเทเทกาว

หอมไหม
งค์เนี่ยหกบาท ไม่มีอะ

เป็นพฤติกรรมที่ไม่ต้องเรียนแบบนะ

เราเอามาให้ดูเป็นข่าวเฉยนะ
อายุน่าจะสักประมาณยี่สิบปีคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่มาขาย
ของที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์เห็นประจำ หรอ?
ไม่ใช่แค่ดมสารระเหยนะพี่ เบิร์ด พี่น้ำแข็งเอา ทำอะไรบ้าง
คือขอเงินด้วยไงเมื่อกี้ได้ยินไหม หกบาทขอหกบาท
ซื้ออะไรวะหกบาทสักพักหนึ่งพอไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ได้เงินก็โวยวายด่าไปทั่วครับ แถมในตัวเขา ค่ะ
ไม่ได้มีแค่สารระเหย มีดสั้น เอามีอะไรอะ เฮ้ย
โอ้โหนี่เป็นลีคิมฮวงฤทธิมีดสั้นหรือเปล่า ครับ
นักข่าวเลยไปที่ตลาดแห่งนี้ครับบรรยากาศเงียบเงาเลย
พ่อค้าแม่ค้ายืนจับกลุ่มจับกลุ่มคุยกันอยู่
แม่ค้าคนหนึ่งเล่าให้ฟังไอ้ผู้ชายคนนั้นชื่อเจ
เดินมาตลาดทุกวันนะมีทั้งถุงกาวมีเหล้าขาวมีน้ำกระท่อมด้วย
ขอเงินคนไปทั่วเป็นแบบนี้มาสี่ห้าปีแล้ว
โอ้โหแสดงว่าเห็นตั้งแต่อายุสักสิบสี่สิบห้า
มีครั้งหนึ่งมาขอเงินแม่ค้าคนนั้นแหละ

เจก็พูดจาก้าวร้าวใส่ครับมีพฤติกรรมน่ากลัวฉันน่ากลัวเหมือนกัน
บางวันไปเดินวนรอบตัวลูกค้าที่มาซื้อของ

แต่เจนั่นแหละไปเดินใกล้
แถมพูดจานลวนลามว่าขอเอาทีนึงได้ไหม
นี่ไงมันน่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นเออ
พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าก็หวาดภาวะกัน
ที่ผ่านมาเคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับเจไปหลายรอบแล้ว
แต่ก็ต้องปล่อยตัวออกมาเพราะทำอะไรเขาไม่ได้ครับ
มีครั้งหนึ่งแม่ค้าในตลาดไม่สบายใจนั่งฟุบหลับที่โต๊ะ
มันทำไงรู้ไหม มาเตะขาโต๊ะแล้วก็เอามือตบโต๊ะ ทำไง
เสียงดังสนั่นถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
สามีของแม่ค้าโมโหก็เลยตบไปครั้งหนึ่งล้มลงไปเลยครับ
พอเจลุกขึ้นมาได้เอามีดพกออกมา จะแทงซะ นี่ไง
ก็เลยช่วยกันจับห้ามไว้ได้ตอนนั้นนะห้ามเจไว้ได้
ตอนนั้นพ่อแม่ของเจก็อยู่ด้วยด้วยนะ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรครับ อ่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานอะไรแต่คิดว่าอาจจะดมมาด้วยกันนะ
ทั้งพ่อแม่แล้วก็เจเนี่ย แล้วก็ลวนลามท่าทางคำพูดเนี่ยโอ้โหวาจา โอ้โห
พ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะผู้หญิงวัยรุ่น เดินผ่านมาทีไร
เจจะเข้าไปนี่นี่เข้ามาประชิดเลยนะ มาแตะเนื้อต้องตัว
เออมาดมรถต้นคอเลยอะแตะเนื้อต้องตัว
จักจู่มาหอมแก้ม เลยอยากให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาครับ
ตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับ